คุณผู้ชมครับจำกันได้ไหมเรื่องราวตรงนี้
ที่ผมจะลองย้อนเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะ
เป็นพยาบาลวิชาชีพที่จังหวัดตรังนะครับ
เธอเข้าแจ้งความบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบกรกฎาคม
ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ช่วงเวลาเกิดเหตุนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เธอบอกว่าเธอขับรถไปตามเส้นทางถนนสายต่างในจังหวัดตรัง
ปรากฏว่ามีกลุ่มชายชะกันกลุ่มหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาและปาดหน้ารถของเธอ
และทำท่าเหมือนว่ารถของเธอชนเข้ากับรถจักรยานยนต์
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
ดังนั้นด้วยความเป็นวิทยาบาลเธอมีหัวจิตหัวใจในการลงไปช่วยเหลือ

แต่ปรากฏว่าถูกสามคนร้ายที่ออกอุบายลากคอเธอขึ้นรถยนต์ส่วนตัวของเธอนั่นแหละ
ตอนนั้นที่เล่าให้ฟังก็คือสามคนนั้นเป็นมิจฉาชีพมาหลอกตัดหน้ารถเธอ
แล้วแกล้งบอกว่าเกิดอุบัติเหตุเธอลงไปช่วย
แต่ปรากฏว่าเธอถูกล็อกคอขึ้นรถของตัวเอง
ค้นเงินไป เจ็ดพัน บาทสร้อยคอทองคำสองสลึงไป
แล้วก็เอามีดกรีดแขนเธอหลายทีเอาหมวกกันน็อกตีเธออีก สองสาม ครั้ง
จากนั้นเธอเข้าแจ้งความว่าถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ไปโพสต์ในโลกโซเชียล
บอกว่าเตือนภัยผู้หญิง
เป็นลักษณะของการเตือนภัยใครที่ขับรถคนเดียว
ถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่าลงไปคนเดียว
แล้วก็หลายคนเข้าไปแสดงความเห็นใจเธอจำนวนมากนะครับ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหเป็นพยาบาลเป็นหัวจิตหัวใจ
ในการที่ต้องทำหน้าที่แต่กลับโดนซะเองนะครับ
แต่เรื่องนี้กลายเป็นโอละพ่อ

มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ตำรวจเนี่ย
ปรากฏว่าคดีนี้พลิกต้องจับกลุ่มเธอ

ไปดูช่วงเวลาที่นำตัวเธอไปชี้จุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
นี่เป็นช่วงที่นางขวัญสิริจงไกรจากอาชีพพยาบาลวิชาชีพ
โรงพยาบาลศูนย์ตรังพาตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เธออ้างว่าถูกคนร้ายสามคนดักปล้นได้เงินไป เจ็ดพัน บาท
ร้อยคอสองสลึงแล้วเอามีดกรีดแขนชกท้องใช้หมวกกันน็อกทุบตีเธอ
เหตุการณ์เธอเล่าให้ฟัง สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
บนถนนสนามบินบางหมากหมู่ที่สองตำบลควนปริงอำเภอเมืองตรัง
แล้วอย่างที่ผมเล่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีคนแสดงความคิดความเห็นเห็นใจเธอต่างนานา
แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่า รอยกรีดใช่ไหม
ใช่ รอยกรีดที่แขนมันมีพิรุษมันแปลก
เขาบอกว่าในวันที่เกิดเหตุ
กับวันที่ไปแจ้งความทำไมแผลหายเร็วจัง
แต่คดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากรับแจ้งความ
ก็เร่งรัดในการสืบสวนสอบสวน

เพราะในโลกโซเชียลก็เริ่มกระหน่ำข้อความ
หน่ำการโจมตีเข้าไปเรื่อยนะครับ

ไล่ภาพกล้องวงจรปิดทุกตัวเลยนะคุณ
เพราะว่าถือว่าถ้าปล่อยให้คนร้ายสามคนรอดไป
ก็เป็นภัยอันตรายให้กับผู้หญิงในพื้นที่เหมือนกัน
ดังนั้นนะครับก็ต้องทำงานเต็มที่แหละครับ
ก็นี่แหละฮะควานหาคนร้ายในพื้นที่ใกล้เคียงลงพื้นที่
แล้วก็ไปดูซิมีกรณีการปล้นชิงทรัพย์เกิดขึ้นที่ไหนอีกนะครับ
ไล่ภาพกล้องวงจรปิดทุกจุด
สืบสวนคนร้ายให้ผู้เสียหายมาร่วมสเก็ตภาพคนร้าย
ดูภาพผู้ต้องหาในคดีอาญาที่ก่อเหตุในลักษณะนี้
ตำรวจบอกว่าดูนับร้อยคน
แต่ผู้เสียหายก็ไม่สามารถชี้ชัดและยืนยันได้สักทีว่า
คนร้ายมีลักษณะอย่างไร

จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรังได้ทำการตรวจหาลายนิ้วมือของคนร้าย
จำนวนสองคนที่อยู่ภายในรถยนต์และภายนอกรถยนต์
ผู้เสียหายยืนยันว่าถูกคนร้ายลากตัวเธอเข้ามาในรถยนต์
ดังนั้นตำรวจก็บอกอ้าวในรถยนต์ก็ต้องมีลายนิ้วมือ

แต่ปรากฏว่าตำรวจตรังเข้าไปเก็บพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ส่งไปตรวจผลของการตรวจลายนิ้วมือที่พิสูจน์หลักฐาน
ปรากฏออกมาว่าไม่มีลายนิ้วมือคนร้ายในรถยนต์
อกจากลายนิ้วมือของเจ้าของรถก็คือของเธอเอง

ใช่ครับทุกอย่างถูกประติดประต่อกัน
จนกระทั่งตำรวจก็ยืนยันกับเธอว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะ
ที่จะแสดงว่าเธอถูกคนร้ายปล้นชิงทรัพย์อย่างที่เธอให้ข้อมูลมา
ไม่น่าจะมีมูลความจริงและระหว่างการสอบสวนนางสาวเอนั่นเอง
ผู้หญิงคนนี้ปรากฏว่าเธอรับสารภาพกับพนักงานสอบสวนว่า
เรื่องดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ
แต่สร้างเรื่องขึ้นมาเพราะมีปัญหากับครอบครัวของสามี

ท้ายที่สุดแล้วครับตำรวจก็สามารถคลี่คลายคดีนี้ได้นะครับ

พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหากับพยาบาลรายนี้นะครับ
ในเรื่องของการแจ้งความเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ
แล้วก็ทางพนักงานสอบสวนได้ส่งฟ้องผู้หญิงคนนี้
ต่อพนักงานอายการเพื่อฟ้องศาลให้สารพิจารณา
คดีลงโทษจำคุกรอลงอาญาสองปี
แล้วก็ปรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองครับ
เป็นคดีอาญา ยอมความไม่ได้
ใช่เราติดตามกันมานานเหมือนกันนะเรื่องนี้นะครับ
เพราะตอนนั้นในโลกโซเชียลก็เห็นอกเห็นใจโอ้โห

แล้วก็ถูกมิจฉาชีพทำร้ายร่างกายแบบนี้อีกนะครับ